จากเหนือนะครับคุณผู้ชมจะพาลงใต้ไปบ้างนะครับ
ไปดูเขาบอกว่าเครื่องเคียงหรือว่าเครื่องกับเครื่องต้มยำนะครับ
เครื่องต้มยำหนึ่งเดียวของอำเภอเขาใจสนจังหวัดพัทธรุงครับ

เพราะว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านทำเครื่องต้มยำนี้ขึ้นนะครับ
นี่ครับกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตะบนจองถนนอำเภอเขาใจสนจังหวัดพัทลุง
ก็ช่วยกันทำเครื่องแกงตำมือครับ
คือทำแบบขมักเขม่นเอาเต็มที่หั่นไปหั่นไปนะฮะที่รัก
โดยใช้เวลาว่างจากอาชีพหลักในช่วงบ่ายนะครับ
ของคือสัปดาห์ละสามวันนะครับ
มารวมตัวกันแบบนี้แหละครับดูพริกสิฮะ

นะครับก็เพื่อรวมตัวกันแบบนี้
เพราะว่าทำเครื่องแกงตำมือเพื่อสร้างเสริมรายได้

นางสุวรรณาชูปูอายุสี่สิบปี
เริ่มรวมกลุ่มกันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยระดมทุนซื้ออุปกรณ์และวัตถุดิบต่างที่หาได้ในท้องถิ่น
แล้วนำมาแปรรูปเป็นเครื่องแกงชนิดต่าง
ทั้งเครื่องแกงส้มเครื่องแกงพริก
แต่ที่พิเศษสุดก็คือเครื่องแกงเนื้อวัวครับ
ซึ่งจะมีการแบบว่ารวมตัวกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว
เพราะว่าทุกอย่างรวมตัวกันอยู่ที่สมุนไพรทุกชนิด
และมีรสชาติอร่อยในแบบฉบับของชาวใต้เองครับ

เครื่องแกงเนื้อน่ะจะมีส่วนผสมที่แตกต่าง

แต่มันจะมีจุดเด่นที่ว่าเนื้อ เนื้อวัวเนี่ยจะคาวใช่ไหมคะแต่
แกงแกงเนื้อของเราอะจะมีเพิ่มตะไคร้
เพิ่มความเข้มข้นเพิ่มพริกเพื่อดับคาวแล้วก็มี

เมื่อเอาไปนำไปแกงจะหอมอร่อย จะ
จะรสชาติเข้มข้นกว่าคั่วแกงตัวอื่นนะคะ
นางสวนนาก็ยังบอกด้วยว่าหลังจากเริ่มทำเครื่องแกงเนื้อวัวนะครับ
ส่งขายในงานศพงานเลี้ยงของชุมชน

เนื่องจากรสชาติเข้มข้นนะครับ
จึงมีแนวคิดจะวางจำหน่ายตามร้านค้าชุมชน
รวมทั้งทำเครื่องแกงส้มและแกงพริกจำหน่ายเพิ่มเติมนะครับ
หากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
โดยสั่งซื้อได้ที่หมายเลข

สำหรับเครื่องแกงตำมือของภาคใต้
จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างจากเครื่องแกงในภูมิภาคต่าง
โดยมีรสจัดเข้มข้นและนิยมใช้ขมิ้นเป็นหลัก
ใช่โอ้เมื่อกี้ขมิ้นเหลืองเลยนะ

ได้ยินเสียงโขกแบบนี้ตั้งแต่เช้านะ
หิว ครับ